ช่วงเที่ยงคืนกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเหตุระทึกขึ้นนะคะ
ซึ่งดาบตำรวจนายหนึ่งเขาคุ้มคลั่งเขาอารวาส
เขาควงปืนสองกระบอกแล้วก็เอาปืนนั้นนะคะ
มากราดยิงบ้านของสสประชาธิปัตย์
ทีนี้กราดยิงเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอันตรายนะคะ
แต่ทีนี้พอตำรวจนำกำลังเข้าไปล้อมจับแล้วก็นำตัวมาตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่าดาบตำรวจนายนั้นเนี่ยปัสสาวะสีม่วงนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพย่านตาขาวก็ได้รับแจ้ง
บอกว่ามีคนร้ายใช้อาวุธปืนมากราดยิงบ้านหลังนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นบ้านเลขที่สองสองหกถนนตรังปะเหลียน
อยู่ที่อำเภอย่านตาขาวที่จังหวัดตรังนะคะ
บ้านนี้เป็นบ้านของสสตรังเขตสามพรรคประชาธิปัตย์
ก็คือนางสาวสุนัชชาโลสถาพรพิพิษนะคะ
ซึ่งก็เป็นลูกสาวของนายสมชายหรือว่าโกหนอ

แล้วก็เป็นอดีตประธานคณะกรรมธิการตำรวจสภาผู้แทนรัศดร
หลังจากนั้นนะคะ พอตำรวจได้รับแจ้ง
ตำรวจก็เลยเอากำลังไปตรวจสอบ
แล้วก็รู้ว่าคนที่เอาปืนมากราดยิงเนี่ยเป็นตำรวจเหมือนกัน
คือดาบตำรวจสุรพงศ์จิตบุญอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสพย่านตาขาว

กระบอกมากราดยิงที่หน้าบ้าน

เจ้าหน้าที่รายงานบอกว่ามีรอยกระสุนปืนสองนัด
ดาบตำรวจสุรพงศ์คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะหลบหนีไปที่บ้านพักที่อยู่ในซอยสันติสุขเขตเทศบาลตำบลย่านตาขาว ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามไปถึง
พยายามที่จะขัดขืนต่อสู้แล้วใช้ปืนยิงตำรวจด้วยนะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ถูกรวบตัวเอาไว้ได้
แล้วก็ยึดปืนที่ใช้ในการก่อเหตุทั้งสองกระบอกมา
พอจับกลุ่มตัวได้แล้วค่ะก็คุมตัวดาบตำรวจสุรพงศ์
ไปที่โรงพักเพื่อสอบปากคำ
แต่ทีนี้ตอนสอบปากคำนี่โอ้โหคุณผู้ชม
ดาบตำรวจสุรพงศ์นี่พูดจาสับสนวกวน
ตำรวจก็เลยเอ๊ะมันแปลกแล้ว
ก็เลยเอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏผลออกมาเป็นสีม่วงค่ะ
และจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่า
เดือนที่แล้วดาบตำรวจสุรพงศ์เคยก่อเหตุ
คือมาก่อกวนหน้าบ้านสอสอหลังนี้มาแล้วรอบนึงนะ
แล้วหลังจากนั้นก็มาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าจากการสอบปากคำดาบตำรวจสุรพงศ์
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น

ไม่ได้สนิทสนมกับนักการเมืองคนไหนเลย
แต่เจ้าหน้าที่ก็แจ้งไว้สี่ข้อหาก่อนนะคะ

ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
ทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

เพราะว่ามีการยิงตอบโต้กับตำรวจด้วย
และอีกหนึ่งข้อหาก็คือทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งวันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
ก็เดินทางมาสอบคดีนี้ด้วยตัวเอง
แล้วผู้การจังหวัดก็จะมีการให้ตั้งคณะกรรมการ

แล้วยืนยันค่ะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ